เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้หน่อยนะคะยาวสักประมาณสี่สิบวินาที
ประชาชนที่ไปใช้บริการในโรงพยาบาลวารินชำราบที่อุบลราชธานี
เขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะพี่อุ๋ยครับเพราะมีผู้ชายคนนึง
อารวาสอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินไม่ใช่อารวาสอย่างเดียว
ถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วยอะค่ะไปดูเหตุการณ์กันก่อน

เนี่ยค่ะ ผู้ชายคนที่กำลังอลวาดอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลวารินชำราบเป็นญาติของนายเดชาอายุสี่สิบเก้าปี
คือนายเดชาเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ญาติคนนี้มาโวยวาย
อืมมาถมน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน
สร้างความวุ่นวายแบบโอ้โหชุลมุนมากค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวารินชำราบ
วัยสามสิบแปดปีท่านนี้เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ดี
ผู้ชายคนนี้จะบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เพื่อที่จะนำตัวนายเดชาญาติของเขาที่รักษาอาการบาดเจ็บอยู่
ครับ จะให้กลับบ้าน จะดึงเขากลับบ้าน จะลากเขากลับบ้าน
แต่นายเดชายังอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
ยังต้องนอนพักดูอาการทางสมอง
แล้วโอ้โหพอจะเข้าไปห้ามโดนถมน้ำลายใส่เลยนะคะ

แล้วคือผู้ชายคนนี้ที่เป็นญาติของนายเดชาคนเจ็บ
ถึงขั้นไปกระชากสายน้ำเกลือจากแขนของนายเดชา
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ต้องเข้าไปห้ามอีกรอบ
เนี่ยค่ะ กลายเป็นว่าทะเลาะกันโดนเขาด่า นี่นี่นี่
โดนญาติคนเจ็บด่าโดนถมน้ำลายใส่หน้าตั้งสองครั้งนะคะ
ก็ต้องพยายามนำตัวผู้ชายคนนี้ออกจากห้องฉุกเฉิน

แต่สุดท้ายเนี่ยมีผู้ชายอีกคนนึง
ขี่รถจักรยานยนต์มารับตัวผู้ชายที่ก่อเหตุ

แต่ก่อนออกไปมีทิ้งท้ายด้วยค่ะ
ทิ้งท้ายครู บอกเหมือนกับเดี๋ยวจะกลับมาใหม่

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาต้องแจ้งความเอาไว้นะคะ

เพราะว่าจะต้องดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้แหละ

แล้วก็ไปถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ด้วย

เพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ต้องประสานญาติ ให้มาพบตัว
บอกว่าช่วยบอกหน่อยช่วยคุยหน่อยญาติญาติเนี่ย
มาพบตำรวจหน่อยมารับทราบข้อกล่าวหาหน่อย
ข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจเจ้าหน้าที่
ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
และเรื่องของการถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ค่ะพี่อุ๋ย
มันก็เป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อตามประกาศของทางจังหวัดด้วยค่ะ